เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งผู้ประกอบการต่างนะครับ

หลังจากที่มาตรการการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงไป
บาทต่อลิตรจะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้แล้วครับ
ล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการกบนเองก็เห็นชอบ
ให้ใช้กลไกก็คือใช้เงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงครับ
ในการเข้าไปอุดหนุนตรงนี้ก่อนนะฮะ
รักษาราคาน้ำมันดีเซลให้อยู่ที่ สามสิบสอง บาทต่อลิตรต่อไป
จะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมต่อเนื่องไปอีกระยะหนึ่ง
แล้วก็คำถามว่าจะนานแค่ไหน
คงต้องดูเรื่องของสภาพคล่องของกองทุนน้ำมัน
แล้วก็สถานการณ์ราคาน้ำมันตลาดโลกครับ
ปัจจุบันกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงครับ

ติดลบอยู่ สี่หมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาท
แต่ถึงแม้จะติดลบแต่ว่าสภาพคล่องก็ดีขึ้น
เพราะว่ามีการไปกู้ยืมเงินเข้ามาเติมในระบบ

แล้วก็สามารถเรียกเก็บเงินเข้ากองทุนได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
จากว่าตอนนี้ราคาน้ำมันตลาดโลกเริ่มผ่อนคลายลงครับ
ดังนั้นกบนก็จะรักษาเสถียรภาพของราคาน้ำมันแบบนี้
โดยเฉพาะดีเซลนะครับเอาไว้ให้นานที่สุด
ลดผลกระทบให้กับประชาชนและผู้ประกอบการที่ใช้น้ำมันดีเซลนะครับ